อางหมดแล้วจ้ะแมสก็หมดแล้วลิฟต์ก็หมดแล้ว
ตอนนี้เหลือไม้จิ้มฟันนะจ๊ะไม้จิ้มฟันจ้ะ
อ่าเร็วเอฟมาเลยจ้ะเอฟมาเลย
ถ้าไม่ครบร้อยถ้าไม่หมดนี่เราไม่หยุด
ซื้อยังจ๊ะ เอฟมาเลยจ้ะโอเคปิดการขายได้
เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าการขายออนไลน์ในยุคนี้
เหมาะจริงจริงเลยล่ะค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงาน
ออกไปค้าขายออกไปไหนต่อไหนกันแล้วค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ฝนจะตกหลายพื้นที่
ดูรวมแล้วนะคะตก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เดิมทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศมีพื้นที่ไหนบ้างนะคะ
ตรวจสอบการข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เปิดมาแล้วนะคะเราจะเห็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
รวมถึงแถบอ่าวไทยใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครกันด้วยนะคะซึ่งฝนก็จะตกต่อเนื่องตั้งแต่เช้าโดยเฉพาะหลังเที่ยงไปแล้วก็จะตกมากขึ้นหน่อยค่ะสำหรับปัจจัยก็เป็นเพราะว่าบ้านเรามีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่อากาศร้อนนั่นแหละ
แล้วก็มีลมลมมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นลมทะเลก็คือจากฝั่งอ่าวไทย
เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้จากทะเลฝั่งอันดามัน
ก็พัดสอบขึ้นมาเห็นไหมคะเส้นสีขาวนั่นคือกระแสทิศทางลม
พัดขึ้นไปค่ะส่งผลทำให้ไปเจอกับอากาศร้อน
ฝนจึงตกตกแบบฝนฟ้าขนองมีลูกเห็บตกมีฟ้าผ่าด้วย
เพราะฉะนั้นระมัดระวังอันตรายให้ดีค่ะ
และสำหรับช่วงเวลาที่จะเกิดฝนนะคะคุณผู้ชม
ดูกันหน่อยแล้วกันจากโมเดลนี้ค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้นะคะฝนก็ตกประปรายกระจายกันไปทางตอนกลางของประเทศนะคะ
ตกเป็นบางแห่งหนักสลับกับเบาส่วนทะเลอ่าวไทยยังคงตกต่อเนื่องนะคะ
หลังเที่ยงมาแล้วจะเห็นภาพนี้ค่ะตกมากหน่อยแถวจังหวัดทางภาคใต้นะคะ
แล้วก็มีภาคตะวันออกรวมถึงตอนกลางของอีสานและตอนกลางของภาคกลางแถบจังหวัดพิษณุโลก
ลำพูนลำปางนั่นเองระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นสบายใจได้ช่วงนี้คลื่นยังเบาอยู่นะคะ
ไม่มีปัญหาเรื่องของการออกเรือแต่ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงช่วงนี้นะคะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฝนฟ้าขนองตกลงมาเนี่ยก็ส่งผลทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน
วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนกันอย่างไรพาไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเขาทำอะไรกันในช่วงนี้กันบ้างนะคะ
ดูกันเลยค่ะวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าจับตัวแมงแกงหรือแมงแคงหลวงที่จังหวัดพยาวช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาเนี่ยนะคะชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแปดเป่ง
แมงแกงจะเริ่มออกหาคู่แล้วก็มันจะไต่ไปตามยอดอ่อนของไม้ผลอย่างเช่นต้นลำไยที่ชาวบ้านปลูก
ก็เลยจะใช้ตาข่ายเนี่ยไปจับตัวมันมานะคะจับมาแล้วเนี่ยเอามากินค่ะกินกันเหลือเฟือก็เอาไปขายได้อีกด้วยถือว่าเป็นแมงที่มีราคาแพงขายกันเป็นตัวๆเลยนะคะนับตัวใหญ่ๆแบบนี้ตัวละบาทตัวของมันเนี่ยนะคะนอกจากลักษณะรูปร่างหน้าตาจะเป็นเอกลักษณ์แล้วกลิ่นก็ยังเป็นกลิ่นฉุนต่างหากนะคะคล้ายๆกับกลิ่นของแมงดาชาวบ้านจึงมักนำไปตำน้ำพริกหรือนำไปแกงคั่วอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ และในช่วงนี้นะ
คุณผู้ชมก็คงต้องขอเตือนกันเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางไปที่ไหนต้องระมัดระวังถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะเดินทางไปไหนมาไหนมากนักเพราะว่าก็เป็นการป้องกันตัวเองจากโควิดแต่ถ้าอยากจะเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องเที่ยวทิพย์ไปก่อนจินตนาการกันไปก่อนเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนะคะแหล่งท่องเที่ยวเองก็ปิดเหมือนกันอย่างเช่นเกาะเสม็ด

แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะถ้าหากขยันทำมาหากินทุกวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสได้ค่ะดิฉันไปแพ็คของส่งลูกค้าก่อนนะคะออเดอร์เยอะเหลือเกินแล้วอย่าลืมกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อะแพ็คเลยจ้ะแพ็คเลยเดี๋ยวฉันจะไลฟ์ต่อแล้วนะ